เราเป็นผู้เสียหายอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราเรียกร้องเขาแล้วทางบริษัทเขาเยียวยาเราก็จะต้องดำเนินการนะเพื่อที่จะเรียกร้องว่าเราต้องเยียวยาให้เราอย่างไงนะครับ
ไม่ได้ก็ไม่ได้ก็รัฐบาลก็ไม่ให้ใช้ไม่ให้ใช้ก็จบ ก็ไม่ให้ใช้ตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้นะครับ
งั้นพอเขาเป็นอย่างนี้ว่าเราก็ดูไปดูว่าบริษัทเขาจะดำเนินการอะไรให้เราได้บ้าง
มันเป็นเรื่องของอะไรล่ะที่เขาผลิตมาแล้วโฆษณาต่างมาแล้วมีการทดลองใช้งานในหลาย ๆ ประเทศมาแล้ว

คือข่าวที่ออกมาในช่วงสองวันนี้เนี่ยมันเป็นอีกเครื่องหนึ่ง
แต่จริงแล้วสามารถคุยด้วยกันได้ค่ะ

เครื่องสองสามเครื่องที่หน้าตาคล้ายกันเนี่ยนะคะ
แต่ว่าที่มันออกมาเป็นข่าวว่ายกฟ้องไป
หกดิฉันไม่แน่ใจจะเรียกอะไรดีเดี๋ยวถามแขกรับเชิญนะคะ
แต่ทีนี้เนื่องจากหน้ารูปร่างหน้าตาและวิธีการทำงานนะคะ
แล้วก็แบบแผนของการจัดซื้อจัดจ้าง
แล้วก็ความงอกเงยของผลของการใช้มัน
มันมารูปแบบเดียวกันค่ะประหนึ่งฝาแฝดเลยค่ะ
แต่ว่าหลังจากที่มีการตัดสินไปนะคะคุณผู้ชมว่าเป็นการยกฟ้อง
แต่ว่าการยกฟ้องนั้นไม่ได้บอกว่าอ๋ออันนี้ใช้ได้ไม่ใช่
เนื้อหาคือจะไปเอาผิดกับบริษัทเอกชนใช่ไหมคะ
แต่ว่าที่ยกฟ้องเนื่องจากว่าบริษัทเอกชนซึ่งเป็นผู้จำหน่าย
ไม่ได้มีส่วนรู้เห็นในการทำเอกสาร
ข้อความที่หลอกลวงเป็นเท็จเนี่ยไม่ได้มีส่วนรู้เห็น
คือไม่สามารถจะพิสูจน์ได้ว่าเขามีส่วนร่วมในการรู้เห็น

แต่ทางก็ยังเปิดอยู่นะคะว่าตกลงแล้วรัฐเอง
หรือว่าอายการเองจะมีการฟ้องแพ่งเพื่อเรียกร้องค่าเสียหายอีกหรือไม่

เราก็ไม่ควรปล่อยข่าวนี้ให้ตกไปค่ะ
วันนี้เราจะคุยกับท่านนี้เหมือนกันค่ะ

คลอดประเด็นนี้มากับมือเลยค่ะ
วันนี้เราก็ให้ทีมงานโทรศัพท์ไปนะคะ
ไปยังสองที่หลัก
ก็คือไปที่สำนักงานอายการสูงสุดนะคะ
เราได้คุยกับรองโฆษกอายการสูงสุดนะคะสองท่าน
แล้วเราก็โทรไปที่ปปช.
เราก็ได้คุยกับทางเลขาปปชนะคะ
แต่ว่าเอาอย่างนี้เรียนสรุปความให้ว่า

ขอเวลาในการไปตามรายละเอียดเรื่องนี้ก่อน
เรามาคุยเรื่องนี้กันในระหว่างที่หน่วยงานไปตามเรื่องต่อนะคะ
เราจะคุยกับอาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์

ไม่ค่อยรู้จักอาจารย์เขาในบทบาทนี้เท่าไหร่นะคะ

จะไม่รู้ว่าบทบาทของอาจารย์วันนี้คืออาจารย์เป็นใครกันแน่นะ

อาจารย์อยากจะพูดเรื่องพักการเมือง
หรืออาจารย์อยากจะพูดเรื่องอะไรกันแน่นะคะ

เราเนี่ยคุยกันกับอาจารย์เจษฎาเป็นระยะ

คืออาจารย์ก็ทวงถามเรื่องนี้อยู่หลายแง่มุม
จริงอาจารย์ไม่ได้อยากจะไป

แต่ว่าคนยังไม่ค่อยรู้จักข่าวตอนช่วงนั้นเท่าไหร่เนี่ย

มันยังมีเครื่องรุ่นอื่นอีกหลายรุ่นเลยที่ก็มีเลขรหัสจำนองนี้
จะค่อนข้างเป็นราชการทหารที่เราเห็นใช้บ่อย
จะเป็นราชการทางด้านมหาทัยทางด้านปรับปรามยาเสพติด
กระทรวงยุติธรรมเป็นคนใช้คนละหน่วยงานกัน

เครื่องที่สามารถตรวจหาระเบิดได้หรือหาสารเสพติดได้ครับ
อาจารย์จริงแล้ววันนี้ที่อาจารย์นำมาตั้งไว้เนี่ยนะคะไม่ใช่ของจริง
แน่นอนครับเป็นของปลอมที่เราเราทำมาเพื่อสาธิตหลายครั้งมากครับ
เพื่อให้คนเห็นว่าเครื่องมันทำงานยังไงหรือว่าหน้าตาเป็นยังไง

สาธิตแน่นอนครับ เพราะว่าผมผมผมเนี่ยได้มีโอกาสไปเดินสายบรรยาย
ตามโรงเรียนหรือตามสถาบันศึกษาหลายที่
แล้วพวกนี้ไปอธิบายให้เด็กให้นักศึกษาเข้าใจว่า
เครื่องอย่างนี้ก็สามารถหลอกลวงคนได้ด้วยหลักการอะไรบ้าง อื
คุณผู้ชมคะถ้าสมมุติเราชวนอาจารย์เจษฎาคุยเรื่องนี้ก่อน

หรือว่านึกถึงเครื่องชื่ออื่นอีก
แต่หลักการเดียวกันจะเป็นรูปร่างจะถือแบบใดก็แล้วแต่
แต่มันจะมีไอ้แกว่งอันหนึ่งออกมาแบบนี้เหมือนกัน
ตอนที่เรารณรงค์เราก็พูดคลุมหมดเลยเหมือนกันครับ

ซึ่งสุดท้ายรับเป็นเจ้าภาพในการทำการพิสูจน์

คุณผู้ชมคะคือจริงวันนี้ที่มันมีข่าวกลับขึ้นมา
มันคือเครื่องนี้นะคะคือเครื่องเล็กเนาะอาจารย์
แล้วก็ที่สารยกฟ้องคือไม่ได้บอกว่าเครื่องนี้มันทำงานได้
ไม่เกี่ยวกับเรื่องข้อเท็จจริงของตัวเครื่องไม่ใช่
คือเรื่องของการเอาผิดบริษัทที่ขาย
ซึ่งบริษัทที่ไม่ถูกเอาผิดเนี่ยเนื่องจากว่าเขาไปดูที่ตัวเอกสาร

ขอพูดถึงตัวเอกสารแล้วก็ไม่สามารถจะบอกได้ว่า
บริษัทที่เอามาขายหน่วยงานไทยนี้มีส่วนรู้เห็นหรือมีส่วนร่วม

ผมด้วยความที่ไม่ได้เก่งเรื่องกฎหมาย
ถ้าอ่านอ่านดูเนี่ยก็มีความคล้ายที่คุณจอมขวัญว่าครับ
จะออกไปในแนวที่ว่าสารท่านตัดสินว่าไม่มีหลักฐานเพียงพอ
ที่จะบอกได้ว่าบริษัทผู้นำเข้ามาขายเนี่ย
เป็นผู้ที่มีส่วนรู้เห็นด้วยว่าเครื่องนี้มีการทุจริตเกิดขึ้น

ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าทางด้านฝ่ายที่ชงสำนวนขึ้นไปเนี่ย

แต่เอกสารทั้งหมดนั้นไม่สามารถทำให้สารเข้าใจได้ว่า
บริษัทรับรู้ว่ามีการหลอกลวงเกิดขึ้นครับ
ส่วนทางที่ยังเปิดไว้ก็คงต้องอยู่ที่อายการนะคะ

ผมไม่แน่ใจว่ายังมีกระบวนการนั้นอยู่หรือเปล่า
คือเราต้องต้องเล่าให้ฟังว่าจริง ๆ ตั้งแต่เหตุการณ์

นะครับจนจนผมว่าคนหลายคนก็จะเริ่มลืมๆไปด้วยซ้ใช่ค่ะ
เพิ่งลืมค่ะอย่าลืมสิคะโอ้โหตอนนั้นดังนะคะ
ผมเองเนี่ยโดนสอบสวนโดยสององค์กรนะครับองค์กรหนึ่งก็คือปปช.
ก็ได้เข้าไปให้ปากคำซึ่งนานหลายปีมาแล้ว
คณะกรรมการปปชชุดเก่า ซึ่งตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นชุดใหม่แล้วด้วยซ้ำ ค่ะ

ปัญหาคือเราก็ไม่รู้ว่าหลังจากนั้น

แต่ในกรณีนี้พอฟังแล้วเนี่ยสำหรับคนทั่วไป

มันจะมีข้อกังขาตามมาเยอะมากในความรู้สึก
เช่นเช่นสมมุติว่าเราเราเป็นหน่วยงานภาครัฐ

และบริษัทผู้รับประมูลไปแล้วมาให้กับเราเนี่ย

ถ้าเกิดอาหารชิ้นนั้นหรือว่าอุปกรณ์ชิ้นนั้น
อาวุธชิ้นนั้นขึ้นมามันใช้งานไม่ได้จริง

ตามที่บริษัทต่างชาติฝรั่งเอามาขาย

มันเป็นเรื่องที่กังขามากผม

ถ้าถ้ากรณีของบริษัทที่เป็นในหน้าค้าอาวุธ

คือเอาเปิดบริษัทตัวเองมามีต้นทุนเพียงพอค้าอาวุธเนี่ย

มีวิศวกรบ้างไหมมีผู้เชี่ยวชาญบ้างไหม
ที่แค่อ่านสเปคถึงเป็นภาษาอังกฤษนะ

คนสามัญธรรมดาอ่านดูก็ต้องรู้สึกว่ามันสะดุด

อ้างว่าตัวมันเองไม่ต้องใช้กระแสไฟฟ้าจากสิ่งใด
ไม่ต้องเสียปลั๊กไม่ต้องใช้แบตเตอรี่
แต่ใช้พลังงานไฟฟ้าสถิตที่มนุษย์เป็นคนสร้างและใส่เข้าไป

ที่คุณจะสามารถสร้างไฟฟ้าสถิตในร่างกาย
รวบรวมไว้ที่มือส่งผ่านเข้าไป
พัสดุพวกนี้เป็นพลาสติกเป็นฉนวน

คือแค่นี้เป็นสามัญสำนึกที่คนทั่วไปก็น่าจะรู้สึกสะดุดขึ้นมาแล้ว

คือมันเป็นประเด็นที่อาจารย์เจษดา
โดยที่อาจารย์แจกแจงโดยตัวเอกสาร

อาจารย์ก็ขีดเส้นแดงมาให้ด้วยว่า

คือหนี้ที่หน่วยงานอ่านก่อนซื้อหรือเปล่านะคะ

มันมีบางคำพูดที่แบบ

ผมกำลังเชื่อว่ากลับมาที่ตรงชาวบ้านทั่วไปค่ะ

เครื่องนี้สามารถทำให้เราใช้ไฟฟ้าสถิตจากร่างกาย

อ่าเราเราสร้างไฟฟ้าสถิตของตัวเราได้ด้วยเหรอคะ?

คือก็จำได้แต่เวลาอากาศมันแห้งผมมันจะตั้งรู้จักแค่นี้

แต่ว่าบอกว่าเรารวมไฟฟ้าสถิตไว้ที่มือได้เนี่ย
ผมว่าผมว่าคนทั่วๆไปทุกคนก็จะเริ่มสะดุด

มันไม่เหมือนกับสมมุติว่าเราซื้อเครื่องบินเราซื้อรถถัง

ภาษาอย่างนี้โอเคเราไม่เข้าใจยังพอพอพูดกันได้
แต่จริงตามหลักแล้วเนี่ยบริษัทก็ต้องเรียนรู้นะ

แต่พอใช้คำว่าไฟฟ้าสถิตจากร่างกายมนุษย์เนี่ย

ไม่ต้องใส่แบตเตอรี่แล้วมันจะหาของเจอเหรอ?

สมมุติเรียนอ่านที่อาจารย์เขียนในเฟซบุ๊คแล้ว
แล้วก็ดูเอกสารที่อาจารย์ขีดเส้นแดงมาให้แล้ว

หรือไม่ได้เรียนมาแบบจนแบบสะดุดนะ

สิ่งที่ใหญ่กว่าที่อาจารย์ตั้งประเด็น

อาจารย์ตั้งประเด็นว่ามันต้องมีคนที่เชี่ยวชาญสิ
มันต้องมีคนที่ให้ความเห็นกับหน่วยงานได้สิ
ไม่ว่าจะเป็นคนในหน่วยงานเองหรือคนอื่นที่หน่วยงานเรียกมา

ว่าตอนเขาซื้อกันเขาถามใครหรือยัง

เพราะว่ากระบวนการจัดซื้อมันเป็นเรื่องของภาคราชการที่เราไม่รู้

ที่ออกมาพูดเหมือนกันว่าเครื่องนี้ไม่น่าจะใช้งานได้

โดยเฉพาะหน่วยงานที่ใช้อยู่ยืนยันว่าใช้งานได้
หรือแม้แต่นักวิชาการที่เขามีส่วนสนับสนุน
ในการใช้งานเครื่องนี้ก็บอกว่ามันใช้งานได้

คือประเด็นเรื่องของผู้ที่นำเข้า

ผู้นำเข้าวันนี้บอกว่าสารยกฟ้องแล้ว

เดี๋ยวมันก็มีสเต็ปตามมาว่าผู้ที่จัดซื้อจัดจ้าง

อาจารย์ที่อาจารย์ตั้งไปขั้นอื่นยากกว่าขั้นนี้อีกนะ

เพราะว่านี่คือนี่คือปลายหางที่สุดแล้ว

อันนั้นคือสเต็ปแรกนะถ้าเกิดพิสูจน์ไม่ได้ว่าเขาแค่แปลเอกสารมา

คุณซื้อของมาเนี่ยแค่เราซื้ออุปกรณ์ซื้อรถยนต์ซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์อะไรก็ตามเนี่ย

ฉะนั้นวันที่เขาเอาของพวกนี้มาสาธิต
มาแสดงให้ดูเอาไปใช้เอาไปสถิต
แล้วมันจริง ๆ แล้วกระบวนการที่เขาขายพวกนี้ไม่ใช่แค่ขายนะครับ
งบประมาณก้อนหนึ่งคืออุปกรณ์ขาย
แต่ประมาณก้อนใหญ่ที่คนไม่พูดกันคือประมาณการอบรม
อบรมนี่เปิดโรงแรมจัดอบรมอย่างดี
ซื้อแล้วต้องมาแบบสอนใช้ด้วยใช่ไหม

เท่าไหร่นะ หลักแสนหรือหลักล้านนะ เออจริงๆแล้ว

อยู่ที่หลักแสนครับ มีตั้งแต่ประมาณตัว สอง ศูนย์ ศูนย์ แสนกว่า ยันถึงประมาณ ห้าหก แสน
เขาอ้างว่าถ้าเป็นรุ่นที่มันฝังการ์ดมาแล้วเขาอ้างนะราคาจะถูกกว่า
แล้วใส่การ์ดใหม่เข้าไปได้ราคาจะแพงขึ้นแต่มันหลอกทั้งหมดนะ
แต่ว่าถ้าอยากได้อยากใครอยากซื้อย้ายเลยเนี่ยไปเล่นเองนะ
เข้าไปอีเบเข้าไปอะไรก็ตามในเน็ตเนี่ยครับ

กระบวนการของบริษัทเอกชน

ฉันเดินไปเนี่ยไม่เห็นมันแกว่ง

ทุกอย่างที่ใช้เนี่ยคนในภาคสนาม
เจ้าหน้าที่ที่ใช้เนี่ยเป็นคนบอกผมทั้งนั้นเลยว่า
ตอนไปใช้จริงเนี่ยก็งงมาตลอดว่ามันใช้ได้ยังไง
บริษัทที่ซื้อมาก็ต้องรู้สึกได้ตั้งแต่แรก
ฉะนั้นจริงแล้วถ้าผู้ทำสำนวนเนี่ย
เอาคนในบริษัทมาสอบปากคำลายตัว

บริษัทนี้กำลังหลอกลวงประชาชนหรือเปล่า
คุณผู้ชมคะในภาพประกอบที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยมัน

แล้วก็ได้รับการทดสอบนะคะโดยสวทช.
สวทชเป็นหัวเรือใหญ่ในการทดสอบตอนนี้

ตอนนั้นตอนนั้นเนี่ยนะคะโอ้โหคุณผู้ชมเอาอย่างนี้นะ

ถ้าสมมุติคุณผู้ชมเป็นเด็กอยู่ตอนนี้นะ
ถ้าย้อนกลับไปไม่กี่ปีตอนนั้นมันดังมาก
มันเป็นการท้าทาย
เป็นการขออภัยนะคะมันเป็นการท้าทายหน่วยงานที่ใช้

แล้วการที่ออกมาพูดเพื่อรับรอง

ซึ่งสุดท้ายรัฐบาลตอนนั้นต้องยอมรับว่า
เขาก็ใจปั้มมากที่ให้ทดสอบนะ
ซึ่งผลทดสอบมันออกมาสรุปว่า

อาจารย์เจษฎาทำมาให้ดูเฉย

แล้วก็เปิดในรายการอีกรายการตอนนั้นที่เราทำอยู่นะคะ

มันคือพลาสติกสองชิ้นประกบกัน

การ์ดที่ไม่ว่าจะเป็นว่าอะไรนะ

มันก็เหมือนเอาพลาสติกสองแผ่นประกบกัน

สี่เหลี่ยมอะ กระดาษแผ่นหนึ่งแปะไว้ครับ ทาเกายาง

เพราะตอนที่เปิดวินาทีแรกเราก็แบบโอ้โห
ไม่เป็นภาษาเลยตอนนั้นนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่
คำถามที่อาจารย์เจษฎาตั้งคำถามไว้เนี่ยมันไม่ใช่เพิ่งตั้งปีนี้แล้ววันนี้นะคะ
เขาต้องเล่นไปที่เอาผิดเอกชนให้ได้
แต่ว่าถ้าเอกชนหลุด

คุณผู้ชมคะที่เรามาคุยเรื่องนี้กันเอาตรงเลยนะคะคุณผู้ชม
คือสาเหตุของการมาวันนี้คือว่าเมื่อมันมีรอบใดก็แล้ว
แต่ที่มันมีความคืบหน้าของเครื่องในลักษณะแบบนี้เนี่ย

เพราะว่ามันมีหลายคดีที่คุณผู้ชมอาจจะรู้สึกได้ว่า

เพราะอาจารย์พออาจารย์โพสต์ในเฟซบุ๊คเราก็พยายามโปรดิวเซอร์ค่ะ
ก็พยายามแยกกันโถมันอยู่ที่ใครไม่รู้จริง
เพราะว่าข่าวล่าสุดในช่วงปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ย
ต้องอยู่ที่ปปชนะคะที่จะเห็นว่ามีความคืบหน้าของข่าว
แต่ว่ามันก็จางไปคดีอื่นของปปชซะด้วยซ้ำไปที่

แต่ทีนี้พอมาถึงตรงนี้แล้วก็ไม่แน่ใจว่าตกลงแล้วจะมีการ
ยื่นอุทธรณคดีไหมหรือว่าจะมีการฟ้องแพ่งเอาผิด
หรือว่าเรียกร้องค่าเสียหายจากใครนะคะ
แต่ว่ารักษณะการยกฟ้องนี้เนี่ยเอาตรงนะอาจารย์เนี่ย
ก็ไม่มีความรู้ทางกฎหมายก็ฟังขึ้น
โดยงานที่จัดซื้อจะโดนไหมแต่มันก็ฟังขึ้น

ที่สารท่านพิจารณาแบบนี้ท่านมองในมุมไหน
แล้วถ้าจะสู้ต่อต้องแข็งกว่านี้อย่างไร

เรื่องนี้กลับมาเรื่องนี้ต่ออาจารย์

เพราะทุกอย่างจบหมดแล้วไม่มีการใช้อีกต่อไปแล้วถูกไหมคะ

คือถ้าประมาณสักปีสองปีหลังจากที่เป็นข่าวกันช่วงนู้น
ยังมีการจะเรียกว่าพยายามใช้อยู่บ้าง
เพราะว่าหลายหน่วยงานโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่บางคน
ก็มีจะเรียกว่าความศรัทธาก็ได้ความมั่นใจในเครื่อง
แต่ผมว่าเวลาผ่านไปจากกระแสสมัย
ถ้าจำได้สมัยก่อนคนว่าผมด้วยซ้ำ
ว่ามั่วนะเครื่องมันใช้ได้มันติดนั้นนิด
แล้วก็ อาจารย์ทำให้ทำให้ผู้ปฏิบัติงาน
หมดความมั่นใจ หวาดกลัวเพราะคนอยู่ในพื้นที่

แต่วันนี้ผมเชื่อว่าคนน่าจะส่วนใหญ่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เห็นภาพชัดแล้ว

กระบวนการที่บอกว่าตัวสำนวนเองถ้าพูดตรงนะใช้ภาษาชาวบ้านนะ
ว่าสำนวนไม่แข็งไม่รัดกลุ่มพอหรือเปล่า
จะรัดกลุ่มแต่ว่าไม่เพียงพอไหม
จนสุดท้ายทำให้เกิดกระบวนการที่เรียกว่าเป็นการยกฟ้องได้
คือถ้าแบบเข้าไปในศาลแล้วจนสุดท้ายตัดสิน
ผมยังพอคิดตามนะว่ามันจะมีรายละเอียดอะไรบ้างที่เราจะมาอ่าน
แต่พอถอนยกฟ้องไปเลยเนี่ยมันมีข้อกังขาตามมา

มันเป็นพันล้านนะคะตอนนั้นแล้วก็หลายหน่วยงาน

โดยเฉพาะหน่วยงานความมั่นคงนะคะ
มันจะมีสองรอบใหญ่อาจารย์ที่มันดัง

ตอนนั้นหน่วยก็พานักข่าวไปเพื่อทดสอบกันที่จังหวัดราชบุรี
ซึ่งตอนที่ไปเนี่ยเอางี้นะคะคือข้อกังขามันก็แผ่วลงนะว่า
มันก็เห็นว่ามันก็ใช้ได้คุณผู้ชมลองดูนะคะ
คือลักษณะการใช้ถ้าคุณผู้ชมตามข่าวในช่วงไม่กี่ปีมานี้จะ
ชินมากภาพนี้แต่ว่าถ้าใครยังไม่เคยตามก็เนี่ยค่ะ
คือลักษณะที่มันใช้คืออย่างที่อาจารย์บอก

คนที่อธิบายก็บอกว่าก็ใช้อะไรนะไฟฟ้าสถิต จากตัว เรา สถิตจากร่างกาย ครับฮะ

ครับ แล้วเสาอากาศก็จะชี้ไปที่วัตถุต้องสงสัยตามการ์ดที่เราใส่ไปในเครื่อง นี่นี่นี่นี่นี่
นี่คุณผู้ชมคือการ์ดเนี่ยเลือกได้นะคะ
เพราะว่าตรงท้ายเขาเรียกอะไร
ก้นเครื่องมัน มันแผ่นที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยมันสามารถเลือกสารได้หมดเลยนะคะ ลิ้นชักง่ายๆ
คือแล้วแต่ว่าจะให้เครื่องหาอะไร

แล้วก็มันก็จะเขียนเอาไว้ว่าใช้อะไรได้บ้าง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

ทีนี้พอไปทดสอบรอบนี้เสร็จแล้วไม่จบ
คนที่ไม่จบหนึ่งในนั้นคืออาจารย์เจษดา
ใช่ครับ เพราะว่าผมจริงๆผมก็ส่งทีมงานไปเหมือนกัน

เพราะว่าเราเองก็คงไปลำบากถ้าไปก็จะโดนว่าโดนอะไรก็ตาม
ก็มีทีมงานไปช่วยดูว่าสถานการณ์เป็นยังไงบ้าง
แล้วก็การทดสอบก็ตรงไปตรงมามากมีกล่องสามกล่องวางอยู่
กล่องหนึ่งใส่ระเบิดอีกสองกล่องไม่ได้ใส่แล้วท่านก็เดินแล้วก็ชี้
แต่ว่าเราบอกว่ากระบวนการทดสอบตอนนั้นไม่เป็นวิทยาศาสตร์
เพราะแนวโน้มเนี่ยคืออาจจะมีคนรู้กันได้ คือตามหลักเนี่ยมันต้องซ่อนแบบไม่มีใครรู้เลย
แต่ที่วันนั้นคือชาวบ้านประชาชนสื่อมวลชนที่ไปรู้ว่าอยู่กล่องไหน

มันไม่สามารถฟันทงได้ว่าที่เขาทดสอบเนี่ยมันสามารถใช้งานได้จริง
แล้วมันแค่หนึ่งในสามสมมุติว่าถ้าจำจำได้

เช่นถ้าชี้ไปแล้วหาไม่เจอ
เกิดชี้ไปเปิดกล่องเจอแล้วก็เฮ่หาเจอ
ถ้าชี้ไปเกิดหาไม่เจอบอกโอ๊ยพักผ่อนไม่เพียงพอ

มีสารรบกวนมันมีข้ออ้างมากมาย
ผมเลยบอกว่าผมยอมรับตรงนั้นไม่ได้
จะยอมรับได้ต่อเมื่อมีการทดสอบที่วิทยาศาสตร์จริง
ที่เรากำลังพูดว่าไปที่บ้านสิรินทรที่สวทช.

เจ้าหน้าที่ไม่เคยรู้เลยว่าข้างในของซ่อนตรงไหน
ผมที่ซ่อนเองก็ไม่มีโอกาสเจอเจ้าหน้าที่ด้วยซ้ำ

และตอนนั้นถึงได้เห็นชัดว่าพอใช้ใช้วิธีการที่เป็นวิทยาศาสตร์

ผลมันออกมาชัดเจนว่าเครื่องมันแค่เดาสุ่มมั่วๆเท่านั้นเอง อื
นี่ใช่ไหมอาจารย์นี่ภาพที่สวทช.
คือสถานที่เนี่ยต่างกันเลยนะคะคุณผู้ชม
คืออาจารย์เจษดาเนี่ยตอนที่ทหารเขาพาไป

ที่มันมีผลที่อาจจะให้ถูกได้ทั้งหมดใช่ไหมคะ
แล้วที่ที่ใช้ต่อมาในการทดสอบก็คือที่สวทช.

คือเขาเรียกอะไรเหมือนระบบปิดใช่ไหม?
ก็คือเป็นห้องเป็นห้องเหมือนกับยิมใหญ่ครับ
แล้วห้องนี้ไม่เคยมีระเบิดเข้าไปแน่
ลองนึกภาพว่าเราทำทดสอบที่รัฐบุรีหรือไปลงที่ภาคใต้ก็ตามเนี่ย
ถ้าหาไม่เจอขึ้นมาข้ออ้างเต็มไปหมดเลย
ตรงนี้เคยมีสารระเบิดอยู่เครื่องมันแม่นมาก
หาได้ระดับเป็นพิโคแกรมละเอียดยิบมาก
มันเลยชี้ผิดพลาดข้ออ้างมันมี
การทดลองวิทยาศาสตร์บอกว่าเราต้องทำการทดลองแบบที่ควบคุมได้
ในห้องนั้นไม่มีใครเคยเข้าเอาเรื่องระเบิดเข้าไปแน่

ผมอยู่ทีมซ่อนตัวอยู่ห้องนึง
เพื่อที่จะคอยออกมาก็เอามาสุ่มว่าระเบิดจะไปวางที่กล่องไหน

เสร็จแล้วก็ส่งสัญญาณให้ห้องให้ทีมซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่จริงก็มาค้นหา
ที่จริงก็จะไม่มีทางรู้เลยว่าอยู่ตรงไหน
แล้วก็ทำเทียบกันเทียบกันตั้ง ยี่สิบ ครั้ง
คือต้องทำซ้ำหลายรอบแล้วถึงจะรู้

มันเหมือนมันเหมือนเรานึกภาพว่าเราทำการสุ่มเลขมั่วเนี่ยเราทำข้อสอบเนี้ย
เราทำบอก ยี่สิบ ข้อเนี่ยเรายังสุ่มถูกตั้งหลายข้อ
นี่ถ้าเกิดบอกถูกขึ้นมาสักข้อนึงเขาก็อ้างได้ว่าถูก
แต่ไม่ใช่เราต้องหาค่าสถิติตามมาอีก

มันถึงได้บอกได้ว่าเครื่องนี้ใช้ไม่ได้ ครับผม คือตอนนั้นอาจารย์เอาจนได้อะ เอาจนได้คือแบบว่าขอทดสอบแบบเป็นวิทยาศาสตร์เอาจนได้ แล้วก็คนที่เป็นหัวเรือใหญ่ก็คือกระทรวงวิทยาศาสตร์ ใช้ที่ของสวทชตอนนั้น คุณหญิงกัลยาโส ภณอ่า อ่า ใช่ครับถูกต้องครับ ใช่ครับคุณหญิง กัลยาครับ แล้วมีเนคเทคเป็น เจ้าภาพในสวทชอีกทีด้วย

ตกลงเครื่องนี้มันพอจะส่งสัญญาณอะไรออกมาบ้างไหม

ซึ่งก็เป็นผลเป็นแบบกว่าจะได้สรุปผลเป็นปี
แต่คำตอบชัดเจนว่ามันไม่มีความเป็นวิทยาศาสตร์ใดเลย
มันไม่ได้มีสัญญาณไม่ได้มีการปล่อยรังสีใดเลยครับ
คุณผู้ชมจำได้ไหมคะว่าก่อนหน้านี้เราเคยเชิญอาจารย์เจษดามา

ที่นี่แหละก็ข่าวนี้ข่าวเครื่องพวกนี้
ซึ่งผมก็ถามว่าเชิญผมมาอีกเหรออะไรเงี้ยครับ
สิคะอาจารย์จะมาปล่อยให้เขาลืมกันได้ง่ายได้ไงคะ
ผมชอบคราวนั้นที่เชิญมาเพราะว่าผมจำได้ว่าเป็นการเชิญ
เพราะว่าทางอังกฤษตัดสินคดีเรียบร้อยแล้ว
มันทำให้เราสะดุ้งว่าเขาตัดสินเสร็จแล้วนะ
แล้ววันนี้คือคนขายเนี่ยเข้าคุกไปแล้วนะครับ
คือจริงแล้วมันมีเครื่องหลายเครื่องนะคะ
ซึ่งแต่ละบริษัททำออกมาคล้ายกัน
แล้วก็ที่มันเป็นข่าวรวบรวมเอาไว้
ที่ในข่าวของไทยก็มีรวบรวมไว้นะคะ
ก็คือสามบริษัทเจ้าของคนละคนกันเลยนะ

บริษัทสามเครื่องแต่ลักษณะเป็นแบบนี้เหมือนกันหมดเลย
แต่ว่าวิธีการถือรูปทรงอาจจะต่างกันไป

หมายถึงว่าตัดสินจำคุกทั้งหมดแล้วเช่นเดียวกันนะคะ
ในขณะที่ของไทยเนี่ยอันนี้เป็นคดีเป็นคดีแรก
เป็นคดีแรกที่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์รูปทรงแบบนี้ในเมืองไทย
ใช่ครับ ครับผม ใช่ไหมอาจารย์เพราะ
ดิฉันก็ไม่เห็นนะมันไม่น่าจะแบบผ่านตาเราไปได้อะนะ
ไม่คุ้นว่ามีคดีที่เกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์ทางทหารใดเลยครับ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
ถ้าคุณผู้ชมจำได้ว่าตอนนั้นข่าวมาดังขนาดไหน
แล้วเราได้เห็นภายในเครื่องอันนี้เครื่องอาจารย์เขาทำหลอกขึ้นมานะคะ

เราจะไม่ยอมให้มันหายไปจากประเทศไทยค่ะถ้ามันไม่ได้ข้อสรุป
เพราะว่าพอเปิดออกมามันหักล้างกับคำพูดหักล้างกับคำอธิบาย
หักล้างกับการทดลองขออภัยนะคะโดยหน่วยงานทางทหารเนี่ยทั้งหมดเลย
เพราะข้างในเองมันไม่มีอะไรจริงค่ะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนั้นเนี่ยนะคะส่วนใหญ่แล้วผู้ที่ออกมาอธิบายก็จะเป็นทหารนั่นแหละ
เพราะว่าเป็นหน่วยงานส่วนใหญ่ที่ใช้นะคะ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็มีเหมือนกันนะ
ที่มีผู้ออกมาอธิบายนะคะแต่โอเคเราจะไม่ย้อนกลับไปในอดีต
มันก็จะมีวิวาทะผ่านสื่อกันนะคะแต่ทีนี้จะบอกว่าคือทุกคนก็รอว่า
ตกลงแล้วมันใช้ได้หรือมันใช้ไม่ได้เพราะว่าอาจจะตรงตรงนะ
อาจารย์เจษฎาออกมาพูดแบบนี้เนี่ยคือเจ้าหน้าที่ซึ่งปฏิบัติหน้าที่
เราใช้เครื่องนี้อยู่เนี่ยเคว้งพูดตรงเคว้งเหมือนกับ
ก็เขาใช้มาแล้วเขาใช้ได้อาจารย์ต้องยอมรับนะ
เขาบอกว่าเขาใช้ได้แต่พอมีข่าวอ้าวแล้วยังไงอะยังถืออยู่เลย
ใช่ไหมคะทีนี้มันต้องแลกกันค่ะคุณผู้ชม
คือพอแลกกันว่าถ้ามันใช้ได้ก็รับการพิสูจน์
ซึ่งพอรับการพิสูจน์ออกมาก็ต้องยอมรับ
ตอนอาจารย์เมื่อปีสองปีก่อนที่เราคุยกันเรื่องนี้นะ
เราก็คุยกันถึงประเด็นว่าอย่าลืมนะคะ
ว่าการตัดสินเครื่องพวกนี้มันมีผล
แล้วใครจะกลับไปดูผลที่มันส่งต่อไปถึงคดีต่าง
ที่ถูกกล่าวหาโดยเครื่องพวกนี้
มีคนจำนวนไม่น้อยที่ถูกกล่าวหาถูกสงสัยด้วยเครื่องเหล่านี้นะคะ
คุณผู้ชมนี่มันคือการละเมิดสิทธิมนุษยชนเลยนะคะ
จะบอกว่าอย่ามาโลกสวยไม่สวยล่ะค่ะ

ถึงบอกว่าให้กลับไปดูด้วยว่าใครถูกเครื่องเหล่านี้
ชี้หน้าตราหน้าแล้วเป็นคดีบ้างไหมจนถึงตอนนี้นะคะ
วันนั้นยังคุยกับคุณอังคณานีรภัยจิตอยู่เลย ใช่ใช่ครับ

คุณผู้ชมณวันนั้นดิฉันจัดรายการอยู่อีกสถานีหนึ่ง

แล้วก็จริงก็ลงในทวิตเตอร์แล้วก็เอามาทวงอยู่เรื่อย

คือมันก็หมดความคาใจทั้งสิ้น

เพราะว่าต่อให้อาจารย์จะพิสูจน์อย่างไร
ต่อให้มีคำชี้แจงอะไรจากใครเนี่ย

สุดท้ายพลเอกปฐมพงศ์เกษรศุกร์มี

ท่านได้มาแล้วใจดีให้ดิฉันถลกเครื่องดู

ก็จะเห็นว่าตัวเครื่องที่มันมาอย่างนี้นะคุณผู้ชม

มันก็แบะออกมาเป็นพลาสติกสองชิ้น

และอันนี้ที่บอกว่าเป็นเสาอากาศเนี่ย
แล้วก็นี่คือการ์ดตัวอย่างสองใบ
คือก็ฉีกการ์ดที่ประกบกันออกมาข้างในมันก็จะเป็นอย่างนี้
คำว่าเป็นอย่างนี้คือมันไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรทั้งตัวเครื่องเพราะนี่มันคือโล่งทั้งหมดนะคะ

คือมันไม่มีอุปกรณ์ระบบ
กลไกใดทั้งเครื่องและบัตร

อยากอยากอยากเทียบเคียงกับภาพของเครื่อง Alpha หก นะครับ
เพราะว่าหลายคนอาจจะงงว่ามันเป็นลักษณะไหน

เดี๋ยวหาไม่เจอแม่รายการสดจริง
แต่บอกว่าก็จะเห็นว่าหน้าตาคล้ายกันมากเลยนะครับ
ก็คือว่ามีลักษณะของด้ามแล้วก็มีมือจับได้ใช่ไหมครับ
แล้วก็จะเห็นเสาอากาศที่ยืดออกมาซึ่งก็จะพับเก็บได้
งั้นจริงหลักการเดียวกันเลยคือมีบานพับอันเดียวฮะ
ตรงนี้เป็นแค่บรรพับอันเดียวเลยแล้วก็เป็นเสาฝังไว้
ฉะนั้นมันก็เลยหมุนได้เพราะว่ามันมีบรรพับตรงนี้
เครื่องนี้ก็เช่นเดียวกันก็จะมีบานพับอันเดียวเลยแล้วก็หมุนได้
เขาก็จะเคลมว่าข้างในนี้มีของอยู่
ถ้าเป็นรุ่นที่บอกว่าเปลี่ยนการ์ดไปได้เขาบอกห้ามแกะเลยนะ

ข้างในก็ไม่มีอะไรข้างในเหมือนกันครับถึงบอกการ์ดใส่ได้ก็ไม่มี
อย่างเจ้าตัวนี้ก็ตามที่การ์ดที่มาใส่ก็คือพลาสติกธรรมดา

แล้วก็จริงน่าสนใจว่าสังคมไทยนะ
คือข้อมูลผมมันมีตั้งแต่แรกแล้วว่าของพวกนี้
ไม่มีอุปกรณ์ใดข้างในมันดูว่างมากเพราะน้ำหนักมันเบามาก

แต่อาจจะต้องบอกก่อนว่าสำหรับคนที่เพิ่งมาติดตามผม
ตอนหลังด้วยในการจากในโซเชียลมีเดีย
แต่ตอนนั้น สิบ กว่าปีที่แล้วประมาณ สิบ ปีที่แล้วเนี่ย
คนไม่รู้จักผมนะก็เป็นแค่อาจารย์คนหนึ่ง

มาพูดอะไรเรื่องเครื่องตรวจระเบิดใช่ไหมครับ
แต่เราบอกว่าเรารู้ข้อมูลแล้วว่าไม่มี
เราได้เครื่องหนึ่งตอนตอนช่วงท้ายๆ
จริงคือเครื่องเดียวกับเครื่องที่ท่านปฐมพงศ์ได้มา

ก็ยังไม่คนก็ยังไม่แบบยังคาใจอยู่

ผมว่าเช้านี้เป็นเช้าที่คนในประเทศไทยก็ค่อนข้างช็อกมาก

ตอนนั้นก็กล้ากลัวกันว่าจะเปิดได้ไหมจะยังไง

มันไม่มีใครที่จะแบบแกะออกมา
เพราะว่าก็ไม่ได้ของจริงที่ตัวไหน

หรือตอนนั้นเปิดมันก็ก้าวกลัวจะโดนผิดอะไรหรือเปล่าใช่ไหมคะแต่ว่าสุดท้ายเอาละที่ย้อนกลับมาวันนี้เชิญอาจารย์เจษฎามาเพราะว่าเรายังต้องตั้งคำถามต่อเลยนะคะคุณผู้ชมอันนี้อัลฟาซิกนะคะแล้วก็หลุดไปแล้วแต่จะอุทธรณ์หรือเปล่าไม่
เลยนะแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะมีการฟ้องแพ่งเรียกร้องค่าเสียหายหรือไม่

นักวิทยาศาสตร์นักวิชาการที่มีความรู้
แล้วไปช่วยเขาทดสอบก่อนซื้อ

อาจารย์รู้ชื่อเลยเหรอ ก็ ไม่
ไม่ก็คือว่าจริงแล้วน่าสนใจเหมือนกันครับ
เพราะว่าสมมุติเราเปิดตัวออกมาว่าเราเป็นนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งที่สงสัยเรื่องนี้ใช่ไหมครับ
จริงๆตอนนั้นก็มาจากพันทิปด้วยซ้ำเป็นกลุ่มโซเชียลมีเดียในสมัยรุ่นแรกๆด้วยซ้ำเนี่ย
แล้วก็คุณเป็นใครคุณเป็นนักชีววิทยาคนนี้ซ้ำหรือเปล่าอย่างนี้
แต่ว่าเรามีโอกาสที่จะมีการประชุมร่วมกัน

มีหลายอย่างมากซึ่งชีวิตผมต้องไปเจออะไรอย่างนั้นเนี่ย
เขาก็จะอ้างว่าฝั่งเขาเองก็มีนักวิชาการ

มีทั้งคณะวิทยาศาสตร์ ทั้งคณะวิศวะ

แล้วมาบอกว่าเครื่องนี้ทำงานด้วยหลัก
จำได้ไหมท่านเสไกอูเคยพูดว่า

แต่เขาอ้างว่ามันเป็นไปได้นะว่าถ้าเกิดในเนื้อพลาสติกเนี่ย

การที่คนระดับนักวิทยาศาสตร์เอง หรือวิศวกรเองไปพูดแบบนี้
ผมก็เข้าใจได้ว่าทำให้บรรดาบริษัททำให้บรรดาผู้ใช้งานเจ้าหน้าที่ หรือว่าแม้แต่หน่วยงานภาครัฐที่ซื้อเนี่ย

มันใช้ไม่ได้หรือไม่ควรจะปิดปากเงียบ
ช่วงแรกจริงก็มีคนรู้เยอะแต่ก็ปิดปากเงียบ
องค์กรที่ให้ทุนวิจัยระดับใหญ่ที่สุดของประเทศ
ซึ่งถ้าใครในวงการผมก็จะรู้ว่าองค์กรไหน
เคยจะให้ทุนวิจัยช่วยกันระดมมือสร้างเครื่องนี้ขึ้นมา
เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องเสียเงินซื้อของเมืองนอกเข้ามา

องค์กรนี้แถลงในที่ประชุมวิทยาศาสตร์ระดับชาติว่า

ประเทศไทยตอนนั้นผมว่ามันหลงทางมาก

อาจารย์คะ นี่พูดครั้งแรกในทีวีนะครับ

คืออาจารย์กำลังจะบอกว่าตอนนั้นเขาเชื่อแบบนั้นจริง
หรืออาจารย์กำลังจะตั้งคำถามว่า

แต่ก็จะไปมีส่วนร่วมในการจัดซื้อจัดจ้างได้รับผลประโยชน์อะไรหรือเปล่า อันนั้นผม
ทราบเพราะว่าเรื่องของการมีผลประโยชน์ผมไม่แน่ใจเลยใดเลยแต่ผมมีตั้งประเด็นประเด็นที่ว่า
หน่วยงานเองก็มีเสียงสนับสนุนจากคนที่เป็นนักวิชาการเช่นกันว่ามันใช้ได้
ฉะนั้นนี่อาจจะเป็นข้ออ้างหนึ่งหรือเปล่าที่บริษัท
สมมุตินะครับที่บริษัทบอกว่าทำการเอามาแล้วแปลเอกสาร
แล้วอาจจะไม่แน่บริษัทอาจจะบอกว่าก็สงสัยอยู่
แต่ด้วยความที่มีคนช่วยยืนยันว่ามันมันใช้งานได้ค่ะ
ก็เลยขายกันมาต่อกันมา
แต่ผมคิดว่ากระบวนการนี้มันไม่ควรจบแค่นี้

อย่างน้อยประเทศชาติเสียเงินแล้วการฟ้องทางแพ่งนี่เป็นเรื่องสำคัญครับ

แต่ไม่รู้จะไปตามที่ไหนว่าอยู่ขั้นตอนไหนที่ใครนะคะ
เราตามกันต่อวันนี้ที่เราคุยกันไม่ใช่ข่าวใหม่มันไม่ใหม่

เพราะยังไม่รู้เลยตกลงใครเป็นคนรับผิดชอบเรื่องนี้ดี
เงินพันกว่าล้านและคดีที่เกิดขึ้นจากสิ่งเหล่านี้อีก
คนที่ถูกละเมิดจากการใช้เครื่องเหล่านี้อีก
แล้วก็ถ้ามีเจ้าที่ของเราที่อันตรายจากการเชื่อและใช้เครื่องเหล่านี้อีก

ที่จะปล่อยให้มันกลายเป็นข่าวเก่าแล้วก็เงียบไป
หมดเวลาของรายการอาจารย์สักสองปีเราเจอกันอีกนะ

ถ้ามีการฟ้องร้องแล้วก็มีหาผู้ผิดได้ครับในสองปีหน้าครับ